เชื่อเฮ้ยผมก็เพิ่งรู้งูออกลูกเป็นตัวได้ด้วย

เนี่ยตัวนี้ออกเป็นตัวได้ฮะ

เลย เนี่ยกำลังออกมาเลย
โอ้ยมันเหมิดว่ะไม่เห็นเลย

เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ ทีนี้ทีมข่าวเลยสอบถามไปที่พี่นัทครับเป็นครูฝึกทีมงาน
อสรพิษวิทยาภาคตะวันออกแล้วก็อาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์ พี่นัทเนี่ยบอกว่าที่เห็นในคลิป
คุณผู้ชมเขาเรียกว่างูสายรุ้งครับงูสายรุ้งเป็นงูน้ำชนิดหนึ่ง
มีพิษอ่อนแล้วก็ออกลูกเป็นตัว ออกมาทั้งหมดสิบสามตัว
อันนี้พี่นัทไม่ได้บอกแล้วนะชาวเน็ตบอกแล้วล่ะว่า
น่าจะต้องเลขสิบสามแล้วล่ะ งูมา แบบนี้ อืม ค่ะ หนึ่งสาม ค่ะ